คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้มีการจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ทีมข่าวของเราได้มีการจำลองเหตุการณ์
ตำรวจได้มีการแถลงแล้วก็กล่าวขอบคุณทีมข่าวของเราด้วย
ที่ลองแบบตกลงไปจากท้ายเรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ความเร็วสูงสุดที่บอกว่าอยู่ที่แปดน็อตนะคะ
แต่เราจำลองเหตุการณ์ท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของทีมข่าวของเราด้วย

ได้เห็นภาพชัดเจนว่าจังหวะการขับเรือที่มันความเร็วขนาดนี้
มันจะเกิดเหตุได้ในลักษณะไหนยังไงบ้าง
ขับด้วยความเร็วสูงสุดประมาณแปดน็อตหรือ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ
ช้าสุดอยู่ที่ สามถึงห้า น็อต
ความเร็วแปดน็อตมีครั้งเดียวเลยค่ะ
บริเวณสะพานพระรามห้าใกล้เคียงกับจุดที่คุณแตงโมตกลงไปค่ะ
ซึ่งระบุเวลาและวิถีของเรือ
ตอนแรกวิ่งอยู่ที่ประมาณแปดน็อตมาเรื่อย
จนเวลาสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที
เรือวิ่งอยู่ที่ สามจุดสาม น็อต
หัวเรืออยู่ที่ สามร้อยสิบหกจุดเจ็ด องศา
ต่อมานะคะสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที
ความเร็วเพิ่มมาเป็นแปดน็อต ครับ
เป็นเวลาเดียวกันกับที่ตำรวจ
คาดว่าคุณแตงโมอาจจะตกเรือ

ใช่เพราะว่าขับไม่เป็นแต่อยากลองขับ
จากนั้นค่ะสี่ทุ่มสามสิบเอ็ดนาที

การหักหัวเรือไปที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศา
ในเวลาสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

จำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์
จากบริษัทแนฟเกียร์จำกัดนะคะกามินมาริน

เรือที่นำมาจำลองเหตุการณ์

แต่คล้ายกันมาก คือคล้ายกันมากค่ะ คล้ายกันเลยนะ
ก่อนจะจำลองเหตุการณ์นะคะ

นายนิธิพัฒน์แทนศรีเกียรติ
นายกิติพัฒนาสนทิราช
ลำที่คุณแตงโมแล่นไปกับเพื่อนเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็เลยถ่ายภาพหน้าจอให้ดู

มันจะเห็นค่าต่างของเรือที่กำลังขับ

ความลึกของน้ำองศาของหัวเรือ
หน้าจอสามารถปรับได้หลายฟังก์ชันนะคะ

จะสามารถทราบเส้นทางว่าเรือลำนี้วิ่งไป

ดังนั้นการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ถ้าใช้ความเร็ว
เท่ากับเรือที่คุณแตงโมนั่งไป
ก็จะได้ความเร็วที่เท่ากันกับเรือที่ใช้จำลองเหตุการณ์

ดังนั้นเรื่องของความเร็วมันจะเป๊ะเลยนะคะ

คือนึกถึงวันนั้นที่เจ้าหน้าที่ต้องเอาเรือจริง

ทีมข่าวของเราจำลองเหตุการณ์โดยอ้างอิง
ลำที่คุณแตงโมพลัดตกไปเริ่มต้นจาก
ความเร็วแปดน็อตต่อชั่วโมง

ชะลอให้เหลือสามน็อตต่อชั่วโมง
หลังจากนั้นใช้เวลาสามวินาทีเองนะคะ
ในการเร่งความเร็วเรือให้ถึงแปดน็อตต่อชั่วโมง

เกิดคำถามว่าไอ้ช่วงตรงนี้

ซึ่งเราจะมาจำลองเหตุการณ์กันดูว่า
การสลับสับเปลี่ยนความเร็วของเรือ

จะมีผลทำให้เกิดการกระชาก

พี่เดี๋ยวขับไปที่แปดนะครับ

จะทำให้ คนที่อยู่บนเรือ
อาจเกิดการเสียหลักได้หากไม่ได้มีการ
จับ สิ่งของ

เดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวผมขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง

เนี่ยค่ะมันจะกระชากแบบนี้ นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อของเรายืนอยู่กลางเรือนะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยู่หัวเรือกับท้ายเรือนี่ เออนี่นะคะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเวลาชัด
หน่อยดิฉันตกหล่นไปนิดนึงคือ เรือลำที่คุณตังโมนั่งไปกับเพื่อนๆ ครับ
ทุ่มยี่สิบเก้านาทีก็เนี่ยยังแปดน็อตอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น สามจุดสาม น็อต
ทุ่มยี่สิบเก้านาทีกับสามวินาที เพิ่มเป็นแปดเลย
จาก สามจุดสาม เพิ่มเป็น แปด ในช่วงเวลา สาม วินาที อืม โอ้อันนี้คือกระชากแน่นอนแล้วล่ะ
ทีนี้สำหรับการจำลองเหตุการณ์ใน ครั้งนี้นะคะ สังเกตได้ ว่าเวลาที่เรือ กระชากเนี่ยค่ะขอ อนุว่า จัด รา ตำรวจ
คือนักข่าวของเราไม่ได้แบบเสียหลักล้มแล้วตกเรือหรืออะไร
เพราะว่าก่อนที่จะเร่งความเร็วเรือทีมข่าวของเรายืนตั้งหลักไง
คือรู้อยู่แล้วรู้ว่ารู้ว่าจะเปลี่ยนความเร็วก็เลยตั้งหลักทรงตัว
แต่อันนี้ขนาดตั้งหลักนะ นี่เขาจับเอามือจับเบาะไว้ด้วย
ขนาดเตรียมตัวอยู่แล้วรู้ว่ามันจะกระชากอะ ถ้าไม่ได้ตั้งหลัก ไม่ได้จับยึดอะไร
ไม่ได้เตรียมตัวเป็นไปได้ไหมว่าจะตกเรือเลย

ก็ที่ตำรวจแถลงวันนี้บอกว่าแซนเนี่ยเขาบอกว่า คุณตังโมมาปัสสาวะ
ก็ตามนั้นแหละท่าทางที่ว่ามาจับขาของแซน
แล้วตกลงไปแล้วก็คุณแตงโมไปจับอยู่ที่กาบเรือ
จังหวะจะลุกเรือกระชากตกลงไปเลย ไปเกาะอยู่กาบเรือ ค่ะ
สุดท้ายตอนนั้นเหมือนกับว่าเบาเครื่องหรือว่าจอดไม่ทันหรืออะไรยังไงนี่แหละ
คุณตังโมมือหลุดแล้วก็หายไปเลย
เพราะเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แน่นอน
เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถแก้ไขได้
จากเวลาที่เรือแล่นไปในทิศทางไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่
เฉลี่ยผมมากก็สักสิบห้า สิบหกน็อตอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่ให้วิ่งเกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับประมาณสิบหกน็อตตำรวจถึงนำไปใช้ นะฮะอันนี้เราก็ให้ข้อมูลเอ่อเรียกว่าแฟกต์ได้ประมาณนี้ว่าข้อมูลนี้น่าเชื่อถือ
แล้วก็นำไปเป็นข้อมูลพยานประจักษ์พยานทางวิทยาศาสตร์
ส่วนเรือลำเกิดเหตุถือว่าเป็นหลักฐานของกลางสำคัญในคดีนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตอนนี้เนี่ยย้ายที่เก็บเมื่อวานนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะ

สำคัญจริงและจะละเอียดมากจะเป๊ะมาก
เขาถึงไม่อยากให้ใครไปยุ่งกับเรือเลยไง

ตามคำแถลงของตำรวจวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ตำรวจบอกว่าโรเบิร์ตยอมรับแล้วว่าช่วงนั้นเนี่ย
ที่เกิดเหตุคุณตังโมตกเรือเนี่ยเป็นคนขับเรือค่ะขับไม่ไปหรอกค่ะ
แต่อยากลองขับ มันก็เลยมีจังหวะที่กระชากค่ะ ส่วน แซนเนี่ยบอกว่าช่วงนั้น
คุณแตงโมเดินมาเพื่อปัสสาวะ ใช่ค่ะ
ก็นั่งลงปัสสาวะที่ท้ายเรือจับขาคุณแซน จังหวะที่เหมือนกับกำลังจะลุกขึ้น
ก็ที่โรเบิร์ตอาจจะเร่งคงเร่งเครื่องแล้วก็ชาก
จาก สามจุดสาม น็อตเป็น แปด น็อตในช่วง สาม วินาทีอะ
ซึ่งแปดน็อตนี่มันคือสิบสี่กิโลเมตรกว่าๆเกือบสิบสี่กิโลเมตรกว่าต่อชั่วโมง ค่ะ
เราเคยจำลองไปแล้วซึ่งมันโอ้โหมันเร็วนะทางเรือนะเนี่ยแซนบอก
คุณตังโมก็ตกไปทางฝั่งซ้ายของเรือ แต่ไม่ได้จมไปในทันทีนะคะ
คุณแตงโมเกาะอยู่ที่กาบเรือฝั่งซ้าย ค่ะ เกาะเอาไว้อย่างนี้ คือ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังแถลงอย่างละเอียดจากตำรวจอีกครั้งว่า
คือแซนเนี่ยครั้งแรกจำได้ว่าเขาเคยบอกแต่เขาไม่เคยบอกเรื่องเกาะกาบเรือ
บอกแค่ว่าพอแตงโมตกปุ๊บเขาก็ตะโกนบอก บอกว่าให้เรือหยุดแตงโมตก
แล้วก็ไปวนกลับมาหากัน ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าแซนตะโกนบอกในทันทีทันใดหรือมันมีช่วงเวลาเท่าไหร่ค่ะ
หรือถ้าบอกปุ๊บสมมุตินะถ้าโรเบิร์ตขับโรเบิร์ตหยุดแตงโมตกเรือ
ทันทีไหมหรือว่าพุ่งไปข้างหน้าก่อน ถ้ากด ถอนคันเร่ง
หรือกดดับเครื่องเรือเลยเนี่ยมัน มันได้ไหมหรือยังไงเราก็ไม่
หรือเปล่าไม่รู้แต่เอาเป็นว่าแซนบอกว่าระหว่างเนี้ย
แตงโมก็คุณแตงโมก็คงจะไม่ไหวแล้ว มือก็หลุดแล้วก็จมหายลงไปในน้ำ
จังหวะตรงนี้นี่แหละ ก็ต้องไปดูต่อว่าบาดแผลตรงต้นขาคุณตังโม
ค่ะหรือว่าขาซ้ายขาขวาร่องรอยต่างต่างเนี่ย
ฟินหรือโดนใบพัดโดนอะไรตรงไหนบ้าง
จึงทำให้คุณแตงโมไม่โผล่ขึ้นมาเลย
เพราะว่าจังหวะที่เกาะอยู่ที่กาบเรือฝั่งซ้ายอะค่ะ ครับ
จังหวะตรงนั้นสำคัญเพราะคุณแตงโมก็น่าจะพยายามจะขึ้นมาบน เรือ อืม
แล้วถ้าเกาะแล้วหลุดเข้าไปท้ายเรือใต้เรือมันเป็นไปได้ไหม
โอ้โห แล้วเธอไม่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเลยนะฮะ
แฟนเขาบอกแล้วเขาวนกลับมาหากันแล้วก็หาไม่เจอแล้ว
คือแซนบอกไม่ได้ยินแม้แต่เสียงร้องก็เลยหาไม่เจอ โอ้ย ค่ะ
ทุกผู้ชมครับไปดูเรือของกลางหน่อยนะฮะ
วันนี้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ทนายความในคดีของคุณแตงโม
ที่คุณแม่คุณแตงโมในฐานะผู้เสียหายเนี่ยแต่งตั้งเป็นทนายในคดี
ตำรวจนำมาเก็บไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีแล้วนะฮะ
ที่เขาเกิดเหตุแล้วเขาเอากลับมาเก็บที่เดิม แล้วย้ายไปฝากแขวงการทางอยู่วันหนึ่งมั้ง
เมื่อวานนี้ย้ายมาที่นี่อีกเจ้าหน้าที่ย้ายมาจากแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีนะครับ
อยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดแล้ว
ทนายกฤษณะ วันนี้เดินดูรอบตัวเรือเลยนะฮะแล้วก็ถ่ายถ่ายภาพจุดต่างๆเอาไว้อย่างละเอียด
ใช้เวลาตรวจสอบอยู่ประมาณสิบห้านาที
ทนายกฤษณะบอกว่าหลังรับเป็นทนายความให้กับคุณแม่ของคุณตังโมในคดีคุณตังโม
ยังไม่มีโอกาสเข้ามาดูรายละเอียดต่างของคดีเลย แล้วไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนแรกด้วย
วันนี้เลยอยากมาดูเรือของกลางก่อนเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆเอาไปสืบค้นหาข้อเท็จจริง
เพราะส่วนหนึ่งต้องนำไปส่งให้กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสิทธิและเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภา ที่เขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการพิสูจน์ศพชนะสูตรศพของคุณแตงโม
ทนายกิจสนะบอกว่าส่วนตัวยังสงสัยอยู่หลายประเด็น ในส่วนของใบพัดเรือตอนนี้ใบพัดเรือไม่อยู่
ทราบว่าชุดพิสูจน์หลักฐานนำไปตรวจสอบและนำไปเก็บไว้
ก็เลยมาถ่ายภาพเรือเท่าที่จะถ่ายได้นี่ข้างหลังเหลือแต่ตัวเครื่องแต่ใบพัดไม่อยู่นะฮะ
ทนายกฤษณะบอกว่าความรู้สึกส่วนตัวที่ผุดขึ้นมาพบว่าตอนนี้มีความผิดปกติหลายอย่าง
อย่างเช่นคนที่อยู่บนเรือทำไมถึงไม่เห็นคนตกน้ำ
จะต้องหาเหตุผลว่าเหตุใดถึงไม่เห็นตามข้อมูลที่ได้ฟังจากสื่อมวลชนนะ
ทนายกฤษณะบอก ขณะที่เรือแล่นเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง ก็ต้องไปหารายละเอียดว่าดังขนาดไหน
เครื่องเรือเนี่ยดังขนาดไหนดังขนาดไม่ได้ยินเสียงคนตกน้ำ
ให้คำแนะนำมาว่าให้ไปตรวจบาดแผล
ที่ลึกถึงกระดูกของคุณแตงโม
หากถูกใบพัดเรือจะมีเศษโลหะของใบพัดฝังอยู่ที่กระดูก
ก็เลยอยากให้มีการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ระยะสายตาในการเห็นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า

ครับ ถ้าผมมองนะครับลำโพงโอเคดูมันเสียงดังก็จริง ครับ
แต่ในการขับเรือถ้ามองดูดีๆมันก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ ครับ
การที่จะไม่มองเห็นกันเลยเนี่ยผมว่ามันก็มีอะไรที่ผิดปกติพอสมควร
แต่ในมุมมองผมเห็นวันนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่า
ที่บอกว่าไม่เห็นกันเนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมอีกแล้วนะครับ
ที่ไม่สามารถมองเห็นกันหรือคนหนึ่งอาจจะมองไปข้างหน้า
คนหนึ่งมองข้างหลังแต่ว่าเสียงเนี่ย ลำโพงในวันนั้นผมไม่รู้ว่าเปิดดังขนาดไหนนะ
แต่ได้ยินตามข้อมูลในข่าวก็บอกว่าเปิดดังมาก
นะครับแต่ว่าในช่วงเกิดเหตุ ผมไม่แน่ใจเครื่องใบพัดเรือมันจะขนาดไหน
ตรงนี้ผมยังไม่ไม่ไม่ทราบข้อมูลตรงนี้มันจะมีความดังความอะไรขนาดไหน ท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้นะฮะตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานและกรมเจ้าท่านนทบุรีด้วยก็ได้มาตรวจสอบเรือนะฮะ โดยขนาดเรือเนี่ยเขาก็มามาวัดความยาวความกว้างต่างๆ
แล้วก็ดูเรื่องการตกแต่งเครื่องเสียงลำโพงแสงสีเสียงอะไรพวกนี้ด้วย
คงเอาไปประกอบสำนวนคดีเพราะว่ามันต้องเอาให้ละเอียดใช่ไหม ค่ะ
อย่างเช่นตอนเกิดเหตุ ได้ยินเสียงกันไหมเสียงอะไรดังเสียงอะไรไม่ดัง
ได้ยินแบบไหนใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

ค่ะทีนี้ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวทางคดีนะคะ

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณสักสี่โมงสี่สิบนาทีค่ะ
คุณแอนนากับคุณพุดเดิ้ลได้ออกมาจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งหลังจากเข้าให้ปากคำสี่ชั่วโมงกว่าเลยนะคะ

และวางใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจ

ที่ผ่านมาตำรวจได้สอบปากคำพยานไปแล้ว

คนทั่วไปอาจจะรู้รายละเอียดไม่เท่าไหร่
แต่มีข้อมูลอีกจำนวนมากที่ไม่มีใครรู้
ตำรวจได้เก็บรวบรวมแล้วก็ไม่ได้มาเปิดเผยนะคะ
ที่ผ่านมามีการสอบสวนคนบนเรือผู้จัดการ
และทุกคนก็มาให้การกันบ่อย
เชื่อว่าตำรวจรู้หมดทุกอย่างแล้วว่าอะไรเป็นอะไร

บอกว่าตำรวจถามถึงอุปนิสัยใจคอของคุณแตงโมด้วยนะคะ
ประเด็นที่ถามถึงนิสัยของคุณแตงโมเพราะอะไรรู้ไหมคะ

ความเป็นไปได้ที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือค่ะ
แล้วก็ฝากถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
บ้านหลังไหนที่มีกล้องวงจรปิด
ก็อยากจะให้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ได้มากที่สุดนะคะ
เพราะเชื่อว่าจะเห็นอะไรที่ที่มันน่าจะตอบได้

แล้วก็จะช่วยตำรวจให้มีข้อมูลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ครับ
ถามความเชื่อมากกว่าถามว่าในความเชื่อว่าเราคิดว่า
แตงโมจะปัสสาวะบนเรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตอนเราฟังข่าวอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจ
เราพูดตรงว่าจะได้ไหมเนี่ยจะปิดคดีเร็วไหม
เห็นข่าวมาว่าจะแถลงปิดแล้วนะอีกไม่กี่วัน
แต่พอวันนี้เราถามนะเราก็ถามว่าจะแถลงปิดแล้วเหรอคะ
หรืออะไรก็ตามเขาก็บอกว่ามั่นใจได้เลย
ถ้าจะปิดคดีจริงก็คือมันต้องมีทุกอย่างพร้อมแล้ว
บางอย่างอะคิดว่าตำรวจรู้นะ ไม่ใช่ตำรวจไม่รู้นะว่า
ตำรวจรู้หมดทุกอย่างค่ะอยู่ที่ว่า เขาพูดไม่ได้มากกว่า
มันกลายเป็นข่าวแล้วพอมันกลายเป็นข่าว

หรือว่าคนนี้ต้องอาจจะต้องรับความผิด
เขาก็จะรู้ตัวทันเอาไปแก้แก้ไขข้อมูล
ส่วนเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นค่ะคุณเบิร์ตกำลังรอเคลียร์เรื่องงานศพของคุณแตงโมให้

ก็มองว่าเขาเคยเป็นมายัง

คุณแตงโมคุณเบิร์ตรับไปเลี้ยงทั้งสี่ตัว
เลยนะคะรับไปเลี้ยงหมดเลยก่อนอันนี้บอกคุณเบิร์ตรับไปหนึ่งตัว
แล้วคุณแอนนาเอาไปเลี้ยงใช่ไหมอีกสามตัว
ล่าสุดคุณแอนนาบอกว่าคุณเบิร์ตเอาไปหมดเลยทุกตัว อ๋อสี่ตัว

ตอนนี้มีคนใช้เพจปลอมชื่อของแอนนาชื่อของ
คุณเบิร์ตมาขายของเฉยเลย ครับ
แล้วมาอ้างว่าหาเงินช่วยเรื่องคดีของคุณตังโม
ยืนยันว่าไม่เคยไปขอเงินใคร
นะคะไม่เคยไปเรียรัยหรือขอบริจาค

ที่ค่อนข้างใหญ่ตกลงกับ
โบทีเคคุณอ้ำพัชราภาคุณเอสุภาชัย

จัดงานค่าไฟค่าใช้จ่ายปลีกย่อยมากมายเลยแต่ทุกคนพร้อมที่จะทำงานให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
บางคนก็ไปเปิดเพจใช้ชื่อคุณแตงโมคุณเบิร์ตอะไรพวกนี้ก็มี

คือคุณเบิร์ตแฟนคุณตังโมบอกว่าไม่ได้ห้ามนะฮะ
แต่ถ้าเป็นเพจที่เหมือนกับแฟนคลับ

แต่บางคนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพจริง
เอาชื่อเข้าไปแล้วไปเปิดรับบริจาคไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

ใช่ฮะท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่วันที่พบคุณแตงโม

แถวแม่น้ำเจ้าพระยาท่าเรือพิบูลสงคราม

มาวางแสดงความอาลัยแบบนี้ทุกวันนะครับ

นี่เข้าสิบเอ็ด สิบสองวันแล้วนะครับ
ทั้งต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพ

โป๊ะเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

แล้วก็รูปของคุณแตงโมนี่ก็เยอะไปหมดเลยนะฮะ

บางคนก็มาหาซื้อแถวนี้นี่แหละ
คือส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่า

แต่ก็ทำให้คนแถวนี้แม่ค้าแม่ขาย

ดอกไม้เนี่ยก็มีหลายราคานะฮะ

วันหนึ่งก็ตกเป็นพันเหมือนกันนะฮะ
เป็นขบวนเลย มาเป็นขบวนเลยนะ ค่ะ ก็มีน้องๆที่ เอฟ ซี มา
เอาเป็น เอาอย่างถูกไม่เอานะคะ ชอบแบบนี้จะให้คุณแตงโมเขาใจเขารักอะอันเนี้ยเป็นดอกไม้แบบอ่าเขาเรียกอะไรนะดอกไม้อะไรนะคะคุณมนต์ ด้วยรักและผูกพันเนี่ยค่ะ มีเด็กวัยรุ่นโง
ช่วยให้ชุมชนมีรายได้นะคะ แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณน้องไปสู่สุคติไปพบ
ภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้มันเป็นปัจจัยของประชาชน ทุกๆคนที่นี่รักทุกคนน้องแตงโมเป็น

ก็ยังติดใจสงสัยเรื่องคดีของคุณตังโม

ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่ก็อยากรู้ว่าลึกแล้วเนี่ย
มันมันเป็นอุบัติเหตุที่
ใครนำมาซึ่งการเกิดเหตุ

มีแฟนคลับมาจากหลายที่นะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

แฟนคลับของคุณตังโมเนี่ยมาจาก

ต้องการมาวางช่อดอกไม้ไว้อะไรให้กับพี่ตังโม

จับกลุ่มตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้

ลึกก็คือน้องมายนี่มองไปถึงเรื่องว่า

แล้วก็รอฟังแถลงจากทางตำรวจทุกวันก็แล้วกันนะฮะ